เราไปดูเรื่องของอากิระนิชโนกันดีกว่า

ช่วงนี้ก็แน่นอนครับยังปฏิบัติงานไม่ได้
เพราะว่าฟุตบอลโปรแกรมลีกไม่แข่งขัน
โปรแกรมทีมชาติก็ไม่มีนะครับ
และสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ขอความร่วมมือแหละครับ
ให้ยอมลดเงินเดือนลง

แล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยครับ
เนี่ยครับก็เป็นความน่ารักของนิชิโนนะครับ
ทำคลิปออกมาโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ปรบมือให้กำลังใจบุคลากรและประชาชน
ให้ฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าครั้งนี้ไปพร้อมกัน
ส่วนในเรื่องของการลดเงินเดือนอย่างที่ทราบกันว่าสมาคมมีการออกหนังสือ
ขอความร่วมมือกับทั้งผู้บริหารพนักงานทุกคนกว่าร้อยชีวิต
รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับนิชิโนด้วย
นิชโนเองก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ
ก็เลยยอมลดรายได้นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยพยุงนะครับความเป็นอยู่ในสมาคมกีฬาฟุตบอล
ให้สามารถมีสภาพคล่องทางการเงินที่ยังสามารถใช้จ่ายได้ตามปกติเท่าที่จะทำได้ครับ
ไม่ใช่เป็นแค่นิชิโนนะครับที่ถูกลดเงินเดือนบุคลากรโค้ชต่างชาติ
แล้วก็โค้ชสังกัดสมาคมกีฬาฟุตบอลทุกคนก็ขอให้ลดเงินเดือนลงครึ่งหนึ่งในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ